กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะพี่มิว
ไม่ใช่พระเอก อ้าว เมาแรงเหมือนกันนะเกิดอะไรขึ้นต้องบอกว่าช่วงนี้แหม
จริงเลยสำหรับดีเจพุทธพุทธิชัยเนี่ยเพราะว่าจู่ๆเนี่ยงานเข้าโดนหนึ่งในนักแสดงประกอบในกองถ่ายละครเรื่องหนึ่งค่ะมีการโพสต์แฉพฤติกรรม
พูดจาไม่เข้าหูบอกว่าพุทธนี่นะคะ
แม้เป็นพระเอกไงดูถูกนักแสดงตัวประกอบ
แต่ว่าพูดอวยแฟนคลับตัวเองที่มาร่วมเข้าฉาก
พุทธต้องออกมาขอโทษที่บอกว่า
ตอนนั้นพูดไปไม่ได้ยั้งคิดแต่ยืนยันเลยนะคะว่าต้องการ
ไม่ได้ไม่พูดไม่ให้เกียรตินะต้องการกระตุ้นให้ทีมงานเนี่ยตั้งใจทำงานก็เท่านั้นเอง
แต่ ยังไม่ทันกลิ่นดราม่าในกองถ่ายจะจางไป
เมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งอ้างว่าเป็นหนึ่งในนักแสดง

โพสต์แชร์อีกหนึ่งดอกมีใจความดังนี้
ผมคนหนึ่งแหละอยู่ในเหตุการณ์ผมปลื้มในตัวคุณมากนะติดตามผลงานมาโดยตลอด
มีหลายสิ่งที่คุณทำไม่ถูกต้องคำพูดหลายคำที่พูดออกมามันไม่ได้กระทบแค่บางคน
พวกเรานักแสดงร่วมไม่พอใจมากถ้าคุณอยู่ในสถานะแบบเราคุณจะเข้าใจ
เอาใจแฟนคลับเราไม่ว่าแต่อย่าจิกกัดเรา
แฟนคลับคุณตากแอร์เย็นฉ่ำเข้าฉากแค่ช่วงเย็น
ข้าวกองถ่ายไม่พอเราก็ยอมสละให้คุณ
เราเข้าฉากวิ่งตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมง
วัยรุ่นก็มีคนแก่ก็มีเป็นลมก็มี
คุณยังมีหน้าจะหันไปคุยกับแฟนคลับคุณว่า
ใครเป็นลมเดี๋ยวจะผายปอด
กรี๊ดพอใจกันใหญ่แล้วสิมันใช่เวลาไหม
ส่วนคนที่เป็นลมอยู่ใกล้คุณแค่ไม่กี่ก้าว
คุณยืนมองเฉยมือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ
แรงนะเราเลิกกองแฟนคลับคุณยังตามมาจิกกัดเรา
ยันลานจอดรถเราสู้เราไม่สู้หรอก
พวกคุณมากันเยอะไม่ต้องโทษทีมงาน
ทีมงานเขาทำเต็มที่เอ็กตราทำเต็มที่
คุณวงการเดียวกันไม่น่าจะมาทำแบบนี้
อีกหลายสิ่งที่เราไม่ขอพูดอยากให้มันจบแค่ตรงนี้
พูดอะไรก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยสวัสดี
เออทิ้งท้ายมารยาทดีด้วยจ้ะ แรงนะพี่มิ้ว สวัสดี มาก
ต้องบอกเลยว่าเวลาไปตามกองละครต่างเวลาเราเห็นนักแสดงตัวประกอบ
หลายคนรวมไปถึงดาราก็จะเห็นแหละเขาก็จะมีการแยกแยะสัดส่วนออกจากกันเลย
ดาราพักฝั่งนี้นักแสดงตัวประกอบพักฝั่งนี้
จะเรียกว่าเป็นนักแสดงสมทบ นักแสดงสมทบเอ็กซ์ตร้า
แต่ละวันก็จะได้ค่าตัวประมาณสามร้อยบาทต่อวัน

ใช่อย่างที่คุณบุ๋มเคยได้เขียนเอาไว้ในเพจหนึ่ง
ให้ไปติดตามว่าเรื่องราวของนักแสดงสมทบแต่ละวันเป็นยังไง

ข้าวกองถ่ายบางทีไม่พออย่างที่เขาว่าก็มีจริง
แต่ว่าหลายกองที่ดูแลนักแสดงสมทบได้ดีก็มีเหมือนกัน
เรื่องที่เกิดขึ้นพุทธเองก็บอกว่ามีการไปพูดบนติดไมค์
เขาพูดว่าอะไรอยากรู้มากเลย
ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกตอนนั้นเขาพูดยังไงจริงหรือเปล่าเขาก็พูดประมาณว่าแบบ
คือมันมีแฟนคลับของพุทธนะคะมาเล่นละครเรื่องนี้ด้วยมาเล่นแบบโอเค
เพราะว่ารักพุทธก็เลยตามมาเล่นให้มาวิ่งมาเดินผ่านในกองถ่ายแต่ก็จะมีอีกนักแสดงกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักแสดงสมทบที่จ้างเขามาอาจจะได้วันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยว่ากันไป พุทธก็มีการพูดว่าอะใครที่ได้เงินอะวิ่งให้มันเร็วๆหน่อย ค่ะ
อ่าก็เหมือนประมาณว่าอ๋อนักแสดงของตัวเองแฟนคลับ
ไม่ได้ได้ตังค์ไม่ได้ได้ตังค์ก็นั่งพักเย็นฉ่ำกันไปแต่พวกที่นักแสดงได้ตังค์ตัวประกอบเนี่ย
ก็ช่วยวิ่งช่วยทำงานกันหน่อยเขาก็เลยเกิดความน้อยอกน้อยใจกันค่ะ
คุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมต้องแบ่งเป็นสองมาตรฐานขนาดนี้คุณจะรักแฟนคลับคุณอะ
ไม่มีใครว่าหรอก นะฮะ ยังมีกันต่ออีกคนโพสต์ท่านนี้เขาบอกว่าอยากให้จบ โอ้โ ฮ
แต่เรื่องมันยังไม่จบค่ะตรงข้ามเลยบานปลายกันเป็นใหญ่กลายเป็นดราม่าใหญ่โต
จนทำให้ผู้จัดละครอย่างคุณเจี๊ยบโสพินภาเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ดีกว่าให้ดีเจพุทธผ่านอินสตราแกรมสยบข่าวลือ
ยุติต่อมมโนที่ด่ากันไปไกลแล้วเนี่ยบอกว่าขออนุญาตแก้ข่าวที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับดีเจพุทธนะคะ
เจี๊ยบเองเพิ่งคุยกับน้องคนที่เป็นลมและน้องก็พร้อมที่จะออกมาพูดความจริงค่ะ
ขอบคุณน้องต่ายและสามีมากๆนะคะเจี๊ยบนัดน้องต่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปและวิดีโอน้องถ่ายลง ไอ จี ให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
และในตอนนี้มีวีดีโอที่แฟนคลับถ่ายเอาไว้ตอนที่พุทธช่วยจะเอาลงที่
แท้จริงแล้วนะนักแสดงประกอบที่เป็นลมเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกอ่อนพอดีว่าเขาเนี่ยเพิ่งให้นมลูก
แล้วก็เป็นลมล้มพับลงไปกลางกองถ่ายนั่นเองซึ่งเธอเองนะคุณเจี๊ยบเนี่ย
แล้วก็สามีเป็นพยานยืนยันได้ว่าคนที่มาช่วยและตะโกนบอกให้ทุกคนรู้ว่ามีคนเป็นลม
คือดีเจพุทธอ้าวทำไมมันหนังคนละม้วนอะพี่มิ้ว
แล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นคุณหมอเข้ามาช่วยด้วยปฐมพยาบาลอีกแรงหนึ่ง
ทางนี้ค่ะคุณเจี๊ยบโสพินภาเองก็ยังกล่าวว่าเธอเองเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ช่วยประถมพยาบาลนักแสดงตัวประกอบ